พูดถึงกระแสในโลกโซเชียลที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
กระแสของน้องลิซ่ากับเพลงใหม่ของเขาและลิสาเนี่ยแหละคุณผู้ชม
โอ้โหกระแสแรงดีไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินใช่ไหมคะ

หรือว่าจะไปเที่ยวสถานที่ต่างประสาทเขาพนมรุ้งอะไรก็ว่ากันไป
ชุดไทยไอชดารัฐเก้าเกี้ยวอะไรต่าง

ขายหมดแผงกันไปหมดเลย
แต่นี่ค่ะมีพี่สาววินมอเตอร์ไซค์คนนี้

มันไม่มีเครื่องหัวอื่นให้ซื้อ
ก็ใส่มันซะแบบนี้เลยละกัน

คุณคะเอากรวยจราจร
มาใส่เป็นเครื่องหัวเครื่องประดับ
ก็ดูเก๋มันเข้ากับชุดเขาเหมือนกันนะเห็นไหม
โทนอยู่นะใช่ไหมสีส้มสีเอยอะไรแบบนี้
เป็นไอเดียดีเหมือนกันนะคะดัดแปลงมานะคะ
ก็คือเขาเอามาถ่ายติ๊กต๊อกไงนี่เปรียบเทียบให้ดูท่อนนี้
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม

ผมก็ไม่กล้าว่าพูดว่าจะเหมือน ไม่ก็คือให้ดูฟิลลิ่งว่าเหมือน
ต้องยอมรับว่ายุคนี้เนี่ยน้องลิซ่าเขาเป็นไอดอลไง

ที่บอกว่าเหมือนไหมก็คือเขามีความตั้งใจว่าเนี่ยจะทำออกมาในสไตล์แบบนี้
ให้ดูแบบว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีนะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้ดังมาก ดังมากนี่โอ้โหคุณตำรวจตามหาแล้ว
จริงทั่วซอยมหาทัยเลยอะ
ใช่คุณตำรวจตามหาไปหมดแล้ว

ตามหากล้วยสิพี่เขาเอาไปไหนไม่รู้

จริงดังทุกวงการพวกเราผู้ประกาศข่าวคนหนึ่ง

ถ้าดิฉันเจอเขาตอนตีห้าดิฉันตกใจเหมือนกันนะ

ก็ต้องยอมรับว่าฮิตจริงนะกระแสลิซ่ามาแรงนะคะ จริง